มาดูเรื่องราวของช่อดอกไม้ช่อตุ๊กตาอันนี้กันหน่อย
คือดอกไม้อย่างเดียวมันน่าเบื่อไปแล้ว

กลายเป็นชอบตุ๊กตาตัวเงินตัวทอง
ความหมายของมันนี่คือยังไงผมอยากรู้จัง
ถ้าให้แล้วแฟนจะเฮ้ยฉันเป็นตัวนี้เหรอ
ถึงเธอจะเป็นตัวนี้ฉันก็รัก

แต่มันมีดราม่าคือเรานำเสนอข่าวนี้ไปแล้ว
ว่าเนี่ยมีเจ้าของร้านร้านนี้เขาก็เอาตุ๊กตาอันนี้มาทำเป็นช่อใช่ไหม
จัดนู่นจัดนี่แล้วก็เป็นข่าวขายดิบขายดี
ทีนี้มันกลายเป็นว่ามีคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
เจ้าตุ๊กตาอันนี้บอกว่าเฮ้ยคุณละเมิดลิขสิทธิ์นะ

ผมเป็นคนคิดค้นไอ้ตัวนี้ขึ้นมานะ

เจ้าของร้านก็บอกว่าเอ้าฉันก็ไปซื้อตามร้านขายตุ๊กตาทั่วไป

แล้วฉันมาจัดช่อนี่คือไอเดียฉันฉันผิดตรงไหน

คำบรรยายนี้รักกันจริงหรือเปล่านี่นี่ให้คนรักใช่ไหม
นั่นสิฮะผมก็ไม่กล้าอ่านนะ
จากที่มีการนำเสนอข่าวเรื่องของช่อดอกไม้แล้วก็มีตุ๊กตาตัวเงินตัวทองอยู่นะครับ
ออกไปแล้วเนี่ยเป็นไอเดียแปลกใหม่ไม่เหมือนใครของนางสาวอาริสาหนูจันทร์นะฮะ
เจ้าของร้านอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะอยู่ที่ถนนบายพาสราชบุรีโอ้โหยอดสั่งซื้อมาเยอะแยะมากมายนะฮะ
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็วาเลนไทยแล้วเดี๋ยวเตรียมไปให้แฟนกันนะฮะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยมีคนบอกว่าเนี่ยเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ตุ๊กตาตัวเงินตัวทอง
แล้วกล่าวหาว่าเจ้าของร้านเนี่ยละเมิดลิขสิทธิ์เขา นะฮะล่าสุดเจ้าของร้านยืนยันว่า ค่ะ
ก็ตุ๊กตาอันนี้ฉันไปซื้อมาจากร้านที่เขาขายกันทั่วไปเนี่ยนะ
มาจัดช่อเนี่ยไม่ไม่ได้มีการละเมิดลิขสิทธิ์ใครแล้วก็อยากถามว่าการที่เขาไปซื้อมาจากร้านที่เขาขายอยู่แล้ว
แล้วมาต่อยอดคือจากจากช่อแบบนี้จากตุ๊กตาธรรมดาแต่เอามาเพิ่มช่อดอกไม้เข้าไป
มันผิดด้วยเหรอเออเขาอยากรู้มันผิดด้วยเหรอนอกจากนี้นะฮะร้านขายตุ๊กตาในตลาดที่ราชบุรีมันก็มีแบบนี้ขายทุกร้านเลย
ราชบุรีคือแหล่งตุ๊กตาเลยถูกต้องถูกต้องเขาก็เลยไปซื้อมาแล้วก็มาเพิ่มไอเดียเข้าไป

เราไม่รู้จริงๆว่ามันมีลิขสิทธิ์นะคะ แต่ว่าที่เราเอามาทำช่อเนี่ย
เพราะว่าเราไปเดินเล่นที่บ้านสิงห์ไปเดินดูตุ๊กตาคือเราก็อยากจะทำของขายทุกปีของเราอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วทีนี้เราดันไปเจอตุ๊กตาตัวเงินตัวทองนี่แหละเรารู้สึกว่าเอ้ยมันจัดช่อได้เนอะ
เราก็เลย ซื้อมาซื้อมาทำ แล้วก็จัดช่อขายแบบนี้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มารู้ว่า มันมีปัญหา เราก็เลยเอาไป ตรวจเช็คดูว่าเฮ้ยมันมันมันไปตรงกับเขาจริงเหรอ
พอเราตรวจเช็คแล้วเราก็มันก็มันก็ไม่เหมือนนะมันก็ไม่ได้เหมือนไปซะทุกอย่าง
แม้กระทั่งผืนผ้า ลวดลาย ลูกตา ความยาว ความหนา ความกลมของตุ๊กตา
มันก็ไม่ได้เหมือนทุกอย่างมันจะคล้ายกับเรื่องของจำได้ใช่ไหมไอ้กระทงลายการ์ตูนนะฮะ
คือมันหน้ามันก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะจะว่าไปละเมิดมันก็ไม่ใช่หรือเปล่าหรืออย่างไรก็ไม่ทราบ
ไม่แล้วตุ๊กตาสมมุติตุ๊กตาหมาตุ๊กตาแมวอะไรอย่างนี้คือมันก็ไม่ได้หน้าตาเหมือนกันหมดนะ
ทีนี้เจ้าของไอเดียเขาก็บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้โทรมาแล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะดำเนินคดีกับเธออะไรหรอกนะ
นะครับแต่ว่าเธอเองก็เสียความรู้สึกเพราะว่า
เอามาจัดช่อเนี่ยเป็นไอเดียของตัวเองคิดเองทำเองไม่ได้ตั้งใจ
ลอกเรียนแบบใครมาอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยเพราะว่าเป็นช่วงที่แบบว่าเออ
กำลังมีรายได้อะเนอะนะฮะเนี่ยถึงเนี่ยรักนะเนี่ยอะไรล่ะ
รักนะเนี่ยถึงเออเออกะรักอะไร เอออยากได้เขาชอบเหมือนกัน
เหรอคะเอาจริงว่าเดี๋ยวปรากฏว่ามีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาให้เนี่ยนะ
นะฮะก็ดีใจครับ อย่างน้อยเขาก็รักไง นะครับ คุณทัศนัยดีใจไหม ก็ดีใจเขาก็นึกถึงเราใช่ไหม อะ